แน่นอนวันเด็กแบบนี้เด็กเขาก็จะออกไปเที่ยวตามที่ต่าง
บางคนก็อยู่ที่บ้านก็อาจจะมีการนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านริมถนนบ้าง
คำถามคือรถคันนี้มองไม่เห็นเด็กเหรอที่เขานั่งอยู่แบบนี้
เกือบจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ
โอ้โ ห เฮ้ย พี่ก๊อฟคือถ้าเป็นพ่อแม่น้องตอนนี้หัวใจบีบหัวใจมาก เป็นยังไงล่ะ โอ้ ย
แล้วประเด็นคือเหยียบแล้วร่างน้องติดอยู่ใต้ท้องรถ
ก็ลุกขึ้นมาจากรถอะ คือตอนแรกใจหายวาบ
แล้วแต่จังหวะที่แบบมีการถอยหลัง
เราเห็นแต่น้องลุกขึ้นมาเดินได้อีก

แสดงว่าน้องถูกรถคล่อมร่างไป
แล้วประเด็นคือคนขับทำไมไม่ลงมาดูหน่อยล่ะ
คำถามคือทำไมทำไมทำอย่างนั้นแล้วไม่เห็น

จะเห็นว่ามุมขวาของภาพเนี่ยก็มีกลุ่มหนึ่งนั่งปูเสือเล่นกันอยู่
แต่น้องคนนี้ไปนั่งอยู่กลางถนน
อยู่อยู่รถแจ๊สสีขาวคนนี้ขับมาแล้วคล่อมร่างเด็กไปเลย

แล้วสักพักหนึ่งก็เห็นเด็กลุกขึ้นมาแต่เขาเหมือนไม่ได้บาดเจ็บอะไร
ยังลุกขึ้นมาแล้วก็เดินได้
แต่ว่าเอ๊ะทำไมคนขับรถถึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
รถรถสีขาวคันนี้นะฮะทีนี้งงเหมือนกันหลายคนตั้งคำถามเอ๊ะ
คือต้องเห็นสิว่าเด็กเขาอยู่ตรงนั้น
นะฮะคือหลายคนเขาก็ตำหนิไปยังคนขับนะว่าทำไมใจดำจังเลย
ทำไมแบบทำอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนอะ
ก็คงจะให้ทางด้านของผู้ปกครองของเด็กว่ากันไปตามเรื่องของกฎหมาย

แล้วว่าที่มาที่ไปทำไมคนขับถึงไม่เห็น

ระวังเด็กด้วยระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ